ไม่ต้องไปส่องที่ต้นไม้แปลกแล้ว
ไม่ต้องไปถูหาที่อะไรที่มันแบบว่า
ขึ้นตำนั่นตำนี่ผิดรูปผิดร่างแล้ว
ไปดูสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมากันบ้างดีกว่า
ไปดูก้อนหินค่ะ
ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยนะคะ

ไปกันที่หมู่สามบ้านดงตำบลข้อควาย
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี

ชาวบ้านเนี่ยเขาแห่กันไปขอโชคลาภจากนี่ค่ะ

เจ้าแม่หินเทินตั้งอยู่ในพื้นที่ป่ากันชน
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ
ด้านหน้าริมถนนจะมีศาลเจ้าแม่หินตั้ง
ซึ่งชาวบ้านสร้างไว้
ไว้เคารพกราบไหว้ขอพรอธิษฐาน
โดยเฉพาะช่วงก่อนนี่ออกรางวัลแบบนี้
ก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่และตำบลใกล้เคียง
เดินทางมาจุดทูปกราบไหว้ขอพร
นำแผ่นทองมาติดที่ก้อนหินกัน
ขออธิษฐานขอเลขเด็ด
ขอให้ถูกได้โชคได้ลาบกลับไป

ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือส่องไป

มือนกันว่าเขาเห็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวดิฉันต้องต้องลองไปส่องดูบ้าง เห็น เห็นตะไคร่น้ำ
เขียวถูกต้องแล้วเพราะว่ามันจะมีตะไข้น้ำถูกไหม
พอมันมีตะไข้น้ำขึ้นอยู่เนี่ยเขาก็ตีกันไปเลขต่างนานา
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาได้เลขมา

บอกว่าเขาเห็นนะว่าเป็นเลข๕๓
บางคนก็บอกเฮ้ยมันมาสามตัวเลยเป็นห้าสาม

เตือนสติคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเราเนี่ยนำมาบอก

ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีเลยนะคะ
มีลักษณะหินขนาดใหญ่ซ้อนกันทั้งหมดสามก้อนหรือว่าสามชั้น
มีความลาดเอียงมีลักษณะแปลกตา
คือระหว่างก้อนหินมันจะมีหินปูนหนุนขั้น
ระหว่างหินก้อนใหญ่สองก้อนแบบนี้คุณดูนะ
แล้วก็มันจะทำให้หินห่างกันประมาณยี่สิบเซนติเมตร

ใช่โดยมหัศจรรย์มากนะคะคุณผู้ชม
โดยหินทั้งสามก้อนเขาจะมีลักษณะตั้งซ้อนกันลาดเอียงอยู่บนเนินเขา
ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกกันว่ามหินเทิน

ถูกต้องสร้างความตื่นตาตื่นใจกับผู้ที่พบเห็นมากนะคะ
ก็นับว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
และเป็นหนึ่งสิ่งหนึ่งสถานที่ที่อยากจะให้ไปดูกัน
ไปดูนะแล้วก็ไปอยากจะกราบไหว้อะไรก็ว่ากันไป
อันนี้มันเป็นความเชื่อบางคนที่ไปดูแล้วไม่ได้มีความเชื่อ
ก็ไม่ต้องไปถูไม่ต้องไปกราบไหว้